เราไปเจอคลิปอีกหลายคลิปเลยในโลกโซเชียลเกี่ยวกับอดีตสสสุโขทัยคนนี้ค่ะ

ชื่อใหม่ของเขาก็คือนายกุศลศรีอริยะศรีอาระวงศา
ที่มีภาพเป็นคลิปในลักษณะของการทำพิธี
ประกาศตัวว่าตัวเองเป็นศาสดาองค์สุดท้าย
แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเมื่อวานทีมข่าวของเราไปเจอ
ทีมข่าวของเราไปคุยมาเขาก็บอกว่าเขานั่งสมาธิทุกวัน

พอนั่งสมาธิไปสักพักนึงเขารู้สึกว่าเขาแบบเหมือนรู้แจ้งเหมือนเห็นอะไรหลายอย่าง

ใช่ก็เลยประกาศตัวว่าตัวเองจะเป็นศาสดาองค์สุดท้าย
แต่ว่าทีนี้ค่ะมีคนไปเห็นคลิปในโลกโซเชียล

แล้วเหมือนกับทำพิธีอะไรบางอย่างแต่ว่าลุกขึ้นเต้น

แล้วก็เหมือนกับมีเครื่องดื่มมืนเมาวางอยู่ตรงนั้นด้วย

เหงา
มันก็เกิดคำถามแหละค่ะว่าลักษณะคล้ายกับสถานปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวทำกิจกรรมร่วมกันแต่ทำไมมีเครื่องดื่มมึนเมาอยู่ตรงนั้นด้วย

ก็ถือศีลปฏิบัติธรรมมันก็ดื่มไม่ได้ไง
เหมือนสังสรรค์มีร้องคาราโอเกะร้องเพลงอะไรแบบนี้
น่ะสิเราไปตรวจสอบมาให้นะคุณผู้ชมค่ะ
เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราย้อนกลับไปคุยอีกรอบหนึ่ง
กับนายกุศลศรีอริยะศรีอาระวงศาหรือกุศลหมีเทศ
อดีตสสชื่อดังของสุโขทัยนะคะเมื่อวานไปคุยมาแล้วรอบหนึ่งวันนี้ไปคุยอีก
เขาก็บอกว่าอ๋อคลิปนี้เหรอเขาเป็นคนถ่ายคลิปเองแหละหกเดือนก่อน
ในสถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งในอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
ช่วงประมาณสี่ทุ่มมันเป็นลักษณะของการสังสรรค์ผ่อนคลายหลังปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ
เพราะเขาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิกันตั้งแต่เก้าโมงเช้า นั่งสมาธินานๆมันเมื่อย
แล้วยังไงอะก็เลยต้องสังสรรค์ผ่อนคลายไงอุ้ยแล้วก็ให้เหตุผลว่า
ก็เพราะว่าการปฏิบัติธรรมยุคพระศรีอริยเมตรัยเป็นการปฏิบัติแบบง่ายๆจะได้สอดคล้องกับยุคที่มันทันสมัย
นี่คือคำตอบของเขาแบบนี้จริงนะคะเราไม่ได้ใส่ไฟใดทั้งสิ้นเขาตอบแบบนี้เดี๋ยวให้ฟังเสียงด้วย
แล้วเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคลิปนี้ค่ะที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมมีเครื่องดื่มมืนเมา
ผ่อนคลายอะไรเนี่ย อ่า เขายอมรับว่ามีค่ะ มีจริงก็มันไม่ได้เยอะไง มันไม่ได้ทำให้เสียสติเสียสมาธิไง อ่าแล้วยังไง
ดื่มไม่มากยังรู้สติอยู่ไม่ผิด ดื่มไม่มากรู้สติอยู่ถือว่าไม่ผิด ส่วนที่ร้องคาราโอเกะ อาจ้าจ้าอ่า เออ
คำถามคือร้องกันทำไมไหนไปปฏิบัติธรรมคำตอบก็คือก็เพื่อให้เบิกบานเพราะว่าเครียดกันมาตั้งแต่เช้า
นั่งสมาธิกันมาทั้งวันที่ทำทั้งหมดเนี่ยนะก็เพราะว่าศาสดาองค์ใหม่มาแล้วไง
ทุกอย่างก็เลยต้องเปลี่ยนแปลง ฟังเสียงเขาดู
ก็ให้ออกกำลังกายกันโดยการเพราะการปฏิบัติธรรมยุคพระศรีอานเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติธรรมแบบง่ายๆแล้วก็สนุกสนาน นะครับไม่

ที่ไปนั่งกันแล้วก็เส้นเอ็นยึดแล้วก็เอาพึ่งพาดหมดตอนอายุมากเขา นะครับ
ซึ่งทุกเรื่องราวเนี่ยนะเราให้มันสอดคล้องกับยุคสมัย
โดยเฉพาะยุคนี้เนี่ยที่เราบอกว่าเรากำหนดศีลโดยเฉพาะศีลข้อที่
ห้ามดื่มของมืนเมา นะไม่เสพสารเสพติดที่ทำให้เสียสติ
คือหมายว่าเสพได้แต่ว่าอย่าให้เสียสติ
อย่างวันนี้เนี่ยพระส่วนใหญ่ตกนรกเพราะอะไรศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ย
ปฏิบัติไม่ได้เพราะปฏิบัติไม่ได้ก็ผิดเพราะผิดแล้วก็เป็นโทษ
ถ้าไปคิดยุคพุทธโคดมมันก็ผิดแต่นี่มันไม่ใช่
มันคนละยุคแล้วยุคเราเราประกาศเป็นศาสดา
ก็ศาสดาองค์ใหม่มามันก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่งั้นก็
เรียกว่าศาสดาศาสดาคือผู้รู้จริงรู้แจ้งทั้งทางโลกทางธรรม โอ้โห คำตอบคือแบบนี้จริงๆไงคะ
ก็คือจะมาบอกวิธีให้มนุษย์โลกหายจากโควิดสิบเก้า

จริงเพราะตัวเองเป็นพระศาสดามีหนทางชี้สู่ความสำเร็จและความปลอดภัย

ดื่มน้ำขิงเจ็ดวันนั่งสมาธิสิบสี่วัน

เขาท้าว่าไม่เชื่อก็ลองทำดู
โควิดเนี่ยเป็นเรื่องที่พระเจ้าเขาเอามาปรับสมดุล

คือเขาเอาเฉพาะคนบาปเพราะมันขึ้นเอกตอน

ถ้าคนที่มีบุญอยู่ไม่มีเป็นสักคนเดียว
แต่คนบาปเนี่ยมันจะเข้าไปทำปฏิกิยากัน
แล้วก็เสียชีวิต
แต่ว่าเขาให้โอกาสไหมสิบสี่วันใช่ไหม

ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนหรือว่าชาวไทยหรือชาวโลก
หรือแม้แต่พระอย่าตัดสินผิดถูก

ท่านอยากรู้ต้องมาลองมาปฏิบัติตามแนวทางของเรา
เพราะพระเนี่ยยิ่งไปชี้คนนู้นผิดก็ถูก
เบียดเบียนเขาเป็นบาป

โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจริงนะคะประเด็นนี้
คือเราก็พยายามที่จะไปถามอีกครั้งหนึ่ง
เนื่องจาก ก็เอาละคุณบอกคุณเป็นศาสดงศาสดาอะไรก็
แล้วแต่คุณนี่แหละคุณก็บอกว่าคุณก็ต้องมุ่งมั่นในการนั่งสมาธิอ่า
ปฏิบัติธรรมใช่ไหมฮะแต่พอปรากฏคลิป การสนุกสนานบันเทิงเริงรำล่าเริง
เราก็ต้องไปถามว่ามันขัดกันไหม เขาก็ชี้แจงว่าอย่างนี้นะ นั่นน่ะสิแล้ว
ใช่แล้วมันยังไม่หมดเท่านี้นะคุณผู้ชมคือมันมีคลิปที่นายกุศลศรีอริยะเนี่ย
ลูกศิษย์ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมอ้างว่าตัวเองเป็นผู้นำด้านเศรษฐกิจ
ด้านการเมืองวัฒนธรรมและความเชื่อของทุกประเทศทั่วโลก
อย่างเงี้ยค่ะฟังเสียงช่วงนี้ดูหน่อยค่ะ ต่อพ่อจะรวมทุกความเชื่อให้เป็นเหลือหนึ่งเดียว แล้วพ่อก็จะยก สวรรค์นิพพานแล้วก็
มาให้คนดูด้วยตา แล้วก็เพื่อให้รวมเชื่อมหนึ่ง แล้วเวลาคุยกับคนคริสต์ พ่อก็จะ ให้เขาคุยกับพระเจ้า เอาพระเยซูมาให้เขาคุย
คุยกับศาสนาอิสลามก็จะเอานบีมูฮัมมัดมาให้เขาคุย
ให้เขาเห็นว่า พุทธศาสนาพุทธเราก็ยืนยัน
เราก็เอาพุทธเจ้าลงมาพุทธโคดมมาคุยให้ดู
ต่อไปคนทั้งโลกมันก็จะเชื่อว่าโอ้นี่แหละพญาธานิกราช
คือพระศรีอริยเมตไตรตัวจริงเสียงจริง
คุณผู้ชมคะเราส่งคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ติของเราเนี่ยค่ะไปที่สวนธรรมชาวศรีวิลัยหนองบัวลำพูนะคะ
ไปคุยกับลูกศิษย์ลูกหาของเนี่ยของนายกุศลศรีอริยะเนี่ย
คือไปถามนางนิยาซึ่งเป็นคนดูแลสวนธรรมตรงนี้นะคะ
ไปถามนายวิชยะธนศักดิ์ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์นะคะถามเกี่ยวกับคลิปที่ร้องรำทำเพลงมีเครื่องดื่มมืนเมา
เนี่ยค่ะ ที่ต้องผ่อนคลายหลังนั่งสมาธิยาวนานยันเก้าโมง เช้า เออ ใช่ เนี่ย
นายวิชยะธนศักดิ์บอกว่าอ๋อในคลิปนั้นผมก็อยู่

เขาบอกว่าไม่ได้ผิดหลักคำสอนอะไรเลย
ก็หลักคำสอนหกข้อคือหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์สองห้ามลักทรัพย์สามห้ามประพฤติผิดในกามสี่ไม่พูดเท็จห้าห้ามดื่มของมึนเมาจนทำให้เสียสติ
เขาบอกว่าความหมายก็คือดื่มได้แต่อย่าเยอะไง
ก็เหมือนที่คุณกุศลบอก ดื่มได้แต่อย่าเยอะ อืม อืม อืม หกคือ
เล่นการพนันจนทำให้ล้มละลายเล่นได้แต่อย่าเยอะไงเนี่ย
ทีมข่าวก็ถามนะคะว่าที่ไปปฏิบัติธรรมกันเนี่ยมีบทสวดไหม
เขาก็บอกมีมีหลายบทเขาก็ท่องให้ดูท่องให้ฟังอะไรอย่างนี้เนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยนอกจากจะสวดมนต์
อย่างบทนี้ใช่ไหม สังติสิงติปัตตังสันตังปิติ ค่ะ

ศาสดามาช่วยมนุษย์โลกแล้วเป็นบทสวดบูชานายกุศลศรีอริยะ
ใช่ค่ะอย่างที่ขึ้นหน้าจอนะคะหมายเหตุนะคะ
เป็นบทสวดบูชาเฉพาะของเขานะคะ
กลุ่มเขาจะเอาไว้สวดบูชาในกุศลศรีอาริยะ
ซึ่งคนในกลุ่มจะเรียกว่าท่านกุศล
อันนี้ของกลุ่มเขานะของกลุ่มของกลุ่มเขา

เขาตอบว่าคือนอกจากจะสวดมนต์มันก็ต้องมีอย่างอื่นด้วย
ปรับสมดุลของร่างกายด้วยการถ่ายเทพลังงานจากร่างกายลงสู่พื้นดิน ยังไง
ด้วยการยืนกางแขนกางขาถอดรองเท้าให้ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นดิน
ถ่ายเทพลังงานแม่เหล็กจากท้องฟ้าลงไปสู่พื้นดิน
หมุนรอบตัวเองตั้งแต่สามรอบถึงหกรอบ
ถ้าหมุนแล้วรู้สึกมึนหัว

เขาบอกว่าถ้าหมุนแล้วรู้สึกมึนหัว

ถ้าหมุนแล้วมึนหัวปกติ
ถ้าไม่มึนหัวแปลว่าไม่ปกติ

นี่ไงถ้าหมุนแล้วมึนหัวแปลว่าปกติ
ถ้าไม่มึนหัวแปลว่าร่างกายคุณไม่ปกติ
แต่ต้องหมุนนู่นนะ สามถึงหก รอบนะ

เป็นการปรับสมดุลร่างกาย
ด้วยเหตุว่าเมื่อยุคเก่า
พ่อแม่ครูบาอาจารย์บำเพ็ญเพียรบารมี
จะมีการเดินจงกลมหกถึงแปดชั่วโมง

และท่านก็จะเอาเท้าของท่านไปเหยียบพื้นดิน
เพื่อเป็นการถ่ายทอดพลังงานสนามพลังงานแม่เหล็ก
ไฟฟ้าโลกนะคะเพื่อผ่านถ่ายตัวเรา
แต่ยุคใหม่สมัยใหม่ทางรัฐ
เราใช้หมุนสามรอบนะคะ

คนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี

สามรอบหนึ่ง ผมรอบที่สองละ ผมรอ สอง สอง สาม

นะคะนี่หมายความว่าคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ
แต่ถ้าคนที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง

เพื่อให้ร่างกายมันปรับสมดุล
เข้ากับการโน้มถ่วงของโลกเรา
ตินี่ดูจะมึนตั้งแต่รอบแรก

ดูเซตั้งแต่หมุนรอบแรกรอบสอง

ท่านผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามาเยอะที่หน้าจอนะฮะ
ของไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
ที่เพจไทยรัฐนิวโชว์

ที่เขากล่าวอ้างกันจะเป็นนายกุศล
หรือว่าจะเป็นผู้ที่มาอยู่ที่

ถ้าคุณไม่ได้ไปทำผิดกฎหมายบ้านเมือง

เพียงแต่ว่าคนเขาก็แค่สงสัยว่า
สิ่งที่คุณบอกว่าปฏิบัติธรรมกับภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ย

เราก็ไปสอบถามมาให้เขาก็ว่าอย่างนี้นะครับ
เอาลองไปฟังความเห็นของ ภาคส่วนอื่น

เพราะว่าแหม่มันก็แปลกแตกต่างจากที่
เรานับถือศรัทธาปฏิบัติธรรมกันมานะ
อย่างชาวบ้านนะครับชาวบ้านที่อยู่ติดกับสวนธรรมชาวศรีวิรัยเลย
บอกกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า
ตอนแรกที่เขามาตั้งสวนปฏิบัติธรรมกันเนี่ย

มาเห็นคนต่างพื้นที่แต่งชุดขาวมาปฏิบัติธรรมมาสวดมนต์
ก็ถึงเพิ่งรู้ว่าเอ้าเขามากันเหรอ
เท่าที่ดูแล้วมันไม่ค่อยเหมือนการปฏิบัติธรรมนะฮะ
เหมือนมารวมกลุ่มทำกิจกรรมพักผ่อนกันมากกว่า
สวดมนต์ที่สวดกันก็ไม่เคยได้ยินนะ
ที่จะจำได้ก็คือจำได้แบบโสสิโสสิอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วชอบทำอะไรแปลกช่วงเช้า
อย่างเช่นออกมายืนกางแขนรับแสงแดด
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรกัน
มันแตกต่างจากสถานปฏิบัติธรรมที่เคยเห็นกันมา
ไปทางทิศตะวันออกแล้วก็ทำอะไรกันพนมมือก็ไม่เรียกพนมมืออะ เขา เรียกอะไร ไม่รู้ก็ทำอะไรไม่รู้เราก็ไม่ได้ สนใจแล้วก็คล้ายๆกับทำอย่างนี้แหละแต่ว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกตอนเช้าๆสัก เอ่อสักหกโมงหกโมงกว่าอะไรเงี้ยแล้ว ก็ เราไม่ได้ สนใจเราเอายัง ไง ยังไงครับคืออย่างนี้เหรอหรือว่าไงซึ่งเขา พูดเขาท่องว่าอะไรที่พอจะจับ ใจความโสมีกันมี ได้ยินคำว่าโสสิ มันจับ แต่โซสีได้ยินแน่นอน ได้ยิน แน่นอน คือ ก่อนก่อนที่เพื่อนจะทำอะไรเพื่อนรวมตัวกันแล้วแล้วเพื่อนก็จะพูดคำนี้ตลอด ไอ้ โสสิ โสสินี่ ได้ยิน

หมอปลามือปราบสัมภเวษีนะครับ
หมอปลาบอกว่าเรื่องของนายกุศลกับผู้ที่ไปปฏิบัติธรรมร่วมกับเขาเนี่ยนะฮะ
ก็เห็นตรงกับพระมหาภัยวันนะครับ

ถ้าเกิดว่าใครลบหลู่นายกุศลที่ว่าเป็นศาสดาองค์สุดท้าย
แล้วจะมีอันเป็นไปอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวขอลบหลู่เลยแล้วให้แสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาเลย
ขอพูดผ่านช่องไทยรัฐ ทีวีว่า
ผมลบหลู่ครับ ผมไม่เชื่อคุณครับ
พวกคุณอุปโลกกันขึ้นมา
เพื่อหา พันธมิตร เพื่อหามิตร
เพื่อผลประโยชน์ของพวกคุณนะ
ผมท้านะฮะผมลบหลู่คุณ

พวกคุณก็ไม่แตกต่างอะไรกับ ร่างทรง
เรานำกรณีที่เกิดขึ้นไปถาม

พยอมกรยาโนท่านเจ้าวาดวัดสวนแก้วที่นนทบุรีนะครับ
หลวงพ่อบอกว่า ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย

ไม่เคยมีใครบอกว่าตัวเองออกมาจากนรก

ซึ่งตอนนี้ คนที่เป็นลักษณะแบบนี้
เหมือนกับเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง

แล้วคนไม่รู้ก็ชอบไปเชื่อ

หลักคำสอนในพระไตปีดกเนี่ย

ต้องมาที่หลังพระสมณเจ้าโคดม
หรือพระพุทธเจ้าเจ้าชายศิรษฐะ
หลังจากที่ท่านได้ ปรินิพานไปแล้วเนี่ย
ปีผ่านไปแล้วนะ
เป็นจากกิเลสมนุษย์เราก็อยากจะเป็นมนุษย์เหนือมนุษย์เหนือคนธรรมดา มันก็สร้างจินตนาการ แล้วก็สร้างมาบนอะไรรู้ไหม บนตัณหา อยากเป็น พระศาสดา โดยยังไม่รู้ว่าองค์ที่เป็นศาสดา
อยู่ปัจจุบันยังไม่หมดอายุ
ตามหลักแล้วก็บอกพระศรีอาน
จะต้องมาหลังจากพระธรรมนโคดม
หรือพระเจ้าเนี่ยหมดอายุ
ของศาสนาห้าพันปีอะไรเงี้ย

การอ้างว่าเป็นนู่นเป็นนี่มาจากนู่นจากนี่เนี่ย
มักจะเป็นจากกิเลส

อ้างว่ามาสูงกว่าคนธรรมดา
อ้างจะมาปราบทุกเข็น
แม่ อย่างนั้นจะมีรัฐบาลไว้ทำไม
เป็นผู้แก้ปัญหา
อย่าพาคนให้หลงเลย
จงพาคนให้มีสติปัญญา

คนไทยอย่าลืมคำนี้นะ

ถึงเชื่อฉันก็ต้องเรียนรู้ศึกษาให้ชัดเจน นี่แหละฮะแน่นอนฮะฟังหลวงพ่อพยอมเนี่ยแน่นอนที่สุด นะฮะ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงสิ้นสงสัยแล้วล่ะเราตามให้ละเรื่องของเนี่ย ใช่ค่ะ